แมทพิรณีเปิดใจครั้งแรกนะครับ

ดาราสาวแมทพิรณีเปิดใจครั้งแรกนะครับ
ถึงความรักกับคุณสงกรานเตชะนรงค์นะครับว่าขณะนี้เลิกกันแล้ว

คุณแมทเนี่ยลองเดินออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว
แต่การเลิกกันไม่ใช่แค่การออกมา
เรายังมีหลายอย่างที่ทำร่วมกันอยู่อย่างธุรกิจร้านไอศกรีม
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของคนสองคน
คุณแมทบอกพยายามปรับแล้วทุกครั้งที่คุยกันจบไม่ลง
จะมีป่าภัยวงนะครับพ่อของคุณสงกรานมาช่วยเคลียร์
แต่ก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีกับแมท
ตั้งแต่ตัดสินใจจนถึงขณะนี้นะครับไม่ได้กังวลอะไร
แล้วก็แมทได้ทำในสิ่งที่เป็นความสุขของแมทครับลองฟังเสียงเธอดูครับ
เวลาเรามีปัญหากันแล้วเวลาเราคุยกันมันมักจะไม่ถูกแก้มันมันมักจะไม่จบอะไรอย่างนี้
แล้วก็อาจจะเป็นด้วยความที่แมทก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ เจ้าอารมณ์อะไรอย่างนี้
ก็ก็ออกมาโดยที่โดยที่แบบคือจริงไม่ได้คาดคิดว่าแบบว่าจะออกมาแล้วออกเลย
เราคิดว่าคิดว่าเขาจะจะเข้ามาพูด
ไม่ไม่ค่ะระหว่างนั้นคุณป่าหรือว่าพี่สงการก็โทรโทรมาแล้วเราก็คุยกันปก
ที่ผ่านมาคุณแมทบอกว่ารวบรวมสติเยอะมากนะครับ สิ่งที่เธอตัดสินใจนะครับ ว่าแบบนี้เนี่ยเราโอเค ยืนยันว่าไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดาย
เพราะว่าพี่สงการก็ให้สิ่งดีๆกับแมทเสมอมานะครับทำให้แมทเนี่ยทำธุรกิจเป็นแล้วก็มีอีกหลายเรื่อง
ส่วนความรักครั้งใหม่ของคุณสงกรานต์นะครับคุณแมทก็ตอบว่าต้องไปถามพี่เขาเพราะว่ามุมมองมือที่สามของเราไม่เหมือนกันครับ
แต่ก็กลัวๆที่จะเริ่มคือเธอบอกว่าไม่อยากบอกว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนเพราะว่ากลัวจะไม่มีใครเข้ามาครับ